ส่วนช่วงค่ำของวันนี้นะคะหมอปลาลงพื้นที่อำเภอกระนวนจังหวัด ขอนแก่น อืม
ทำพิธีให้กับหญิงสาวรายหนึ่งที่เรานำเสนอข่าวมาแล้วสองวันสองครั้ง
นางสาวตุ๊ก อ่านางสาวตุ๊กเนี่ยนะคะที่บอกว่าอยากกินลาบเลือด
ทั้งวันทั้งคืนเลยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ย
อยากกินมากแล้วพอกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกสดชื่นก็เลยสงสัยอะ
เป็นการสงสัยตัวเองเนี่ยนะคะว่าในร่างกายของตัวเองเนี่ยมีปอบหรือเปล่า
เนี่ยนะคะและเธอบอกว่าหลังจากที่เธอสงสัยมาระยะหนึ่งเนี่ยนะคะ
เธอไปทำพิธีเอาปอบออกจากร่างแล้วนะอ่า
เอาออกไปแล้วแปดตัวแต่มันยังเหลืออยู่หนึ่งตัว
เป็นปอบที่แข็งแรงมากเนี่ยนะคะก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยจัดการหน่อยเนี่ยนะคะ
คือช่วงนี้เนี่ยเธอต้องรักษาตัวอยู่ในสำนักสงฆ์ในเขตอำเภอกระนวลมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าหลังจากที่ปอบไล่ออกไปแล้วแปดตัว
จากการอาบน้ำมนต์ไปแล้วสี่ครั้งเธอบอกว่าอาการก็ดีขึ้นแหละ
มีสติมากขึ้นนอนหลับมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังมีปัญหาครอบครัวอยู่ดี
จนถึงขั้นจะต้องแยกทางกับสามีตอนนี้แยกทางกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
ต่างคนต่างอยู่ตัวเองรักษาตัวเอง
เพื่อให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่มีครอบครัวอยู่เคียงข้าง
โดยเฉพาะแม่ส่วนสามีไม่น่าจะกลับมาคืนดีกันแล้วค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ
จะมีชายสูงอายุในหมู่บ้านตายปริศนาแบบไม่ทราบสาเหตุ
เกี่ยวข้องกับเรื่องปลอบหรือเปล่าไม่มีใครกล้าฟันทง
แต่ความเชื่อของชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้นแหละค่ะ
ใครที่เสียชีวิตแบบไม่เจอสาเหตุเขาก็บอกว่าเป็นปอบกันทั้งนั้นนะคะ
พอทราบว่าหมอปลาจะมาพิสูจน์เรื่องนี้
ชาวบ้านบอกมาเลยอยากให้มาจะได้หายสงสัยกัน
และหมอปลาก็บอกว่าจะลงพื้นที่นะคะซึ่งวันนี้ก็มีชาวบ้านค่ะ
มารอรอเยอะเลยนะคะรอเจอหมอปลาเพื่อที่จะให้คลี่คลาย
อยากใช้คำว่าดีคดีคลี่คลายกรณีนี้